จากอำเภอเมืองไปที่อำเภอโขงเจียมเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วยนะคะ
คือที่อำเภอโขงเจียมเนี่ยบรรยากาศที่ร้านจิ้มจุ่มแถวนั้นช่วงเย็นๆเนี่ยคนเยอะ
แต่พอดีว่าพื้นที่นั้นมีอันทภาณเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ชอบมาทำร้ายคนที่อยู่ในร้านย้ำว่าทำร้ายโดยที่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะ
และปรากฏเป็นคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าในช่วงที่มีการทำร้ายคนที่อยู่ในร้าน
เขาเอาคลิปจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้เนี่ย
เอาเก้าอี้เนี่ยฟาดคนที่อยู่ในร้านจิ้มจุ่มแห่งนี้เนี่ยนะคะ
บางคนเนี่ยจิ้มยังไม่ทันได้จุ่มเลยยังไม่ทันได้กินเลยนะคะ
ต้องวิ่งหนีกันแล้วเนี่ยนะคะนี่เป็นคลิปที่เขาเอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความไว้ด้วยคนที่ถ่ายเนี่ยเขาบอกว่า
หนึ่งในคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เป็นญาติของเขาเอง
เขาก็เลยอยากจะโพสต์เรื่องนี้เตือนเอาไว้นะคะ
นี่เป็นร้านจิ้มจุ่มในพื้นที่โขงเจียมอุบลราชธานีค่ะ
มีการคว้าเก้าอี้ในร้านไล่ทำร้ายลูกค้าที่นั่งกินกันอยู่
ลูกค้าเนี่ยแตกกระเจิงไปเลยนะคะหนีเอาตัวรอด
ก็เขาบอกว่าภาพชายหนึ่งในนั้นเนี่ยนอกจากคลิปแล้วมีภาพนิ่งด้วยนะคะ
เป็นภาพผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเขาบอกว่าเป็นญาติเขาเองแหละค่ะ
ข้อความระบุว่าเป็นความป่าเถื่อนของนักเลงในพื้นที่โขงเจียมอุบลราชธานี
เรื่องมีอยู่ว่าน้องชายคนงานสองคนและเพื่อนอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมดสี่คน
แวะทานจิ้มจุ่มในร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองโขงเจียมนะคะนั่งอยู่ดีๆค่ะ
ถูกทำร้ายร่างกายจากคนภายนอกที่ไม่ใช่ลูกค้าด้วยกันนะ
เข้ามาทำร้ายทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอกัน
ใครจะรู้ว่าอำเภอที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องมาถูกทำร้ายร่างกายแบบป่าเถื่อนอย่างนี้
วัยรุ่นนับสิบเข้ามาทำร้ายแทบเอาชีวิตไม่รอด พยานก็กลัวเพราะที่นี่มีนักเลงใหญ่ มีเรื่องกันบ่อย
สงกรานปีนี้งดไปเที่ยวโขงเจียมนะชีวิตไม่ปลอดภัย
ขนาดนั่งกินจิ้มจุ่มยังโดนนักเลงทำร้าย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก แปด ต่อเนื่อง เก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าเป็นญาติของคนเจ็บเขาแจ้งความไว้แล้วด้วยนะคะ
เอาคลิปคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานที่สภ.โขงเจียม ทั้งนี้ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมและฝากเตือนประชาชนจากโพสต์โพสต์นี้ด้วยค่ะ
พอเรื่องนี้ถึงตำรวจก็ต้องไปถามตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยอินนราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโขงเจียม
ให้ข้อมูลแบบนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
ไปติดตามหากลุ่มวัยรุ่นแล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยมีประมาณ สามถึงสี่ คน
เพราะว่าภาพในกล้องที่เขาถ่ายเอาไว้มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ
หนึ่งในนั้นทำตัวเป็นขาใหญ่ก็คือเป็นผู้มีอิทธิพลในอำเภอ
แต่ว่าทั้งหมดเป็นเยาวชนหมดเลยนะคะ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
ก็เลยประสานผู้ปกครองให้พาเข้ามามอบตัวเพราะว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกายค่ะ
จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในจุดใกล้เคียงในช่วงที่เกิดเหตุ
ทราบว่าคนเจ็บกับกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแน่นอนแต่มานั่งกินอยู่ในร้านเดียวกัน
ต่อมากลุ่มวัยรุ่นที่เกิดเหตุที่ก่อเหตุเนี่ยเกิดคำเหม็น
ก็เลยตรงเข้าทำร้ายโดยไม่มีสาเหตุค่ะ